อีกหนึ่งเรื่องเป็นคนขับรถกระบะเลือดร้อน
คุณผู้ชมถูกเจ้าอาวาสก็ต่อว่าห้ามจอดจอดไม่ได้
คว้ามีดไปฟันเจ้าอาวาสเลยครับ
ชมคลิปในช่วงที่เขามีปากเสียงกันหน่อยครับ

พอเวลามีเรื่องหมากัดก็โทษวัด
ฝั่งนู้นทำให้ที่จอดไม่ไปจอด
ถ่ายคลิปไปเลยลงโซเชียลไปเลย
คนเนี่ยพูดดีไม่ฟัง
พระแบบนี้เหรอพระยุธยาเป็นแบบนี้เหรอครับ
คนไม่รู้จักพูดดีๆไม่ฟัง
ถ่ายคลิปลงโซเชียลเลย เวลาหมากัดกระดาพระ
ลงไปเลย พระยุทธยาเป็นแบบนี้นะครับ
เนี่ยเจ็ดเก้าสองเจ็ดเนี่ย
เวลาจอดทับต้นยาตาย ก็โทษพระ
อ่าก็เป็นคลิปก่อนที่จะเกิดเรื่องที่จะฟันกันนี่แหละ
เป็นนาทีที่ทั้งสองฝ่ายคือ
พระอธิการสุเจริญเจ้าอาวาสวัดวรโพ
อยู่ที่ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอายุทยานะครับ
กับนายประทีพรมศรีอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
เรื่องการจอดรถท่านมาห้ามไม่ให้จอดก็เถียงกันไปเถียงกันมา

นายประทีพเขาเล่าให้ฟังเขาขับรถมาส่งลูกที่โรงเรียนประตูชัย
จากนั้นก็ให้ภรรยาเข้าไปส่งลูก
ตัวเองก็ถอยมาไปจอดอยู่ที่บริเวณพื้นที่ของวัดไม่ถึงสิบนาที
ตรงนี้แหละตรงที่เจอเจ้าอาวาสนี่แหละนะฮะ
สักพักหนึ่งพระอธิการสุเจริญก็เดินเข้ามา
ต่อว่าด้วยถ้อยคำที่คุณผู้ชมได้ฟังในคลิปนี่แหละนะฮะ

ไม่ให้จอดพระกลัวย่าตายก็เลยเอามือถือเนี่ยขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ยกมือขอโทษแล้ว

จากนั้นก็พยายามจะขับรถออกไปแต่ว่าพระอธิการสุเจริญก็กลับใช้ไม้เท้าที่ถือมานี่แหละ
ทุบไปที่กระจกหน้ารถจนแตก ตนเองก็เลยใช้มีดสมุไรซึ่งมีอยู่ในรถนะมาป้องกันตัว
โดยที่ไม่ได้ถอดปลอกมีดออกแค่ตะวัดมีดแกว่งไปมา
แล้วก็ไปโดนที่แขนซ้ายแล้วก็ฝ่ามือของพระอธิการสุเจริญจนบาดเจ็บนะฮะ
ไปฟังเสียงของคุณประทีพนะครับ

ตำรวจก็ควบคุมตัวนายประทีไปสอบส่วนที่โรงพักพร้อมตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็นำตัวส่งสารขออนุญาตฝากหางต่อไปนะครับ
ด้านพระขวัญซึ่งเป็นพระลูกวัดก็เล่าบอกว่าไม่ได้เห็นตอนถูกฟันหรอก
แต่เห็นเจ้าอาวาสถูกฟันแล้วบาดเจ็บแล้วแล้วก็เลือดท่วมตัว
ก็เลยช่วยกันทำแผลนำตัวส่งโรงพยาบาลราชธานี
จากการพูดคุยกับชาวบ้านทราบว่าเจ้าอาวาสคนนี้มีนิสัยชอบด่าชอบต่อว่าคนอื่น
ไม่ให้ใครนำรถไปจอดในตรงนี้แล้วก็ยังเคยก่อเหตุทุบรถชาวบ้านมาแล้วด้วย
ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ที่ท่านไปต่อว่าชาวบ้านนะแต่ว่าคุณประทีพเนี่ยเขาก็ระงับสติอารมณ์ไม่ไหว
เพราะว่าท่านเอาไม้ตะพดที่ถือมาไปตีกระจกรถของชาวบ้านแตกซะก่อนนะฮะ